งูเข้าบ้านเนี่ยเข้าใจว่ามาให้โชคให้ลาบ

มาหยุมหัวพี่เขาฮะ

พี่ผู้ชายคนงานคนนี้เพิ่งมาลุมตอมหัวเขาเต็มหัวโอ้ยขนลุก

สิทธิชัยปิยารม
จากนั้นชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่เลย
เพราะว่าหลายคนเชื่อว่ามาให้โชคแหละพี่

บางคนบอกว่าน่าจะถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว
โดยแนะให้ซื้อเลขต่างนานา

นะครับแล้วก็แนะให้ซื้อเลขตามอายุนั่นแหละดีที่สุด
ส่วนบางคนก็เพ่งไปที่หมายเลขโทรศัพท์บนหมวก

นี่ครับคุณผู้ชม โอ้โห เนี่ย เบอร์ของบริษัทเขา
อ๋อเหรอ มันเกินหกตัวมันเกินรางวัลที่หนึ่งไปแล้ว

โอ้ ตัดตัวหน้าหรือตัดตัวหลังแล้วพี่เบิร์ต

แต่ตัวบนเขาไม่มีขายนะตัวบน ที่ประเทศ นี้ไม่มี ขาย เออตัวบนไม่มีไม่มี

ทำไมแล้วมีอะไรทำไมพึ่งถึงไปเกาะแบบนี้
ไม่รู้ว่าตรงที่ผ้าคุมคือเขามีอะไรหรือเปล่า
แต่ตอนนี้ขนผมลุกตรงนี้ไปหมดแล้วเนี่ยผมเผิมเนี่ยนะฮะ